เรื่องของรักบี้กันบ้างนะครับพลตรวจโทกุลทนประจวบเหมาะนายกสมาคม
ก็บอกว่าตอนนี้เสนอตัวนะครับเป็นเจ้าภาพจัดรักบี้ระดับเอเชีย
ที่จะเริ่มที่รักบี้เจ็ดคนชิงแชมป์เอเชียทั้งสามสนาม
เนื่องจากว่าเชื่อมั่นนะครับการจัดการแข่งขันของไทยอยู่แล้ว
แล้วก็ใช้สนามทูปัตเทมีเป็นสนามในการจัดการแข่งขัน
ส่วนเวียดนามเจ้าภาพซีเกมยืนยันว่าไม่บรรจุกีฬารักบี้
ก็มีแนวคิดนะครับว่าไทยจะจัดเองครับเป็นชิงแชมป์อาเซียน
ซึ่งจะของงบจากรัฐบาลแล้วก็จะมีแผนจัดตั้งสำนักงานของสมาคมรักบี้สี่
ภูมิภาคเพื่อพัฒนาให้ถึงรากฐานของเยาวชนต่อไปครับ